ภายในร้านขายมือถือยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามีคนหัวร้อนบุกเข้าไปทุบทำลายทรัพย์สินในร้าน
คุณคิดดูดิโทรศัพท์มือถงมือถือเนี่ยพังยับเยินหมดเลยนะฮะ
สาเหตุเกิดจากอะไรให้ดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ

แหงมันหลาย
โอ้โหอันนี้ฮะถ่ายไกลก็จะเห็นแบบนี้แหละครับ
ถ้าซูมเข้าไปนะจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งอารวาสอยู่ในร้านนี้คุณ
ให้บริการของมือถือชื่อดังที่ชั้นสองภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
คนในห้างตกออกตกใจคนในโลกออนไลน์ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เพราะว่าโลกออนไลน์เขามีการแชร์คลิปวิดีโอนี้นะฮะ
ผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปในศูนย์บริการ
ก่อเหตุในการคว่างปลาสิ่งของโทรศัพท์มือถือ
อยู่ตรงตู้โชว์พังเสียหายหมดคุณ
ถูกทุบทำลายฮะสิ่งของต่างถูกคว่างถูกทิ้งหมดเลยนะครับ
ก่อนที่จะถูกรอปภของห้างและผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ร่วมกันจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ
อกจากมีคลิปนี้มีคลิปอื่นอีกไหมฮะ

ที่คนเขาเดินเข้าไปดูความเสียหายของภายในศูนย์มือถือแห่งนี้นะครับ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายสถาชนอายุสามสิบสามปี
ถูกรอปภรวบตัวไว้ได้นี่ช่วงจังหวะที่รอปภรวบตัวไว้นะฮะ

แล้วก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มานำตัวของผู้ชายคนนี้
สงบสติอารมณ์แล้วก็ไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรศรีราชานะครับ
โดยทางบริษัทของศูนย์บริการดังกล่าวก็ส่งตัวแทน
เขาแจ้งความดำเนินคดีซึ่งทางบริษัทตรวจสอบค่าเสียหายคุณ
สิ่งของที่เขาพังเนี่ยทำพังเนี่ย

แสนกว่าบาทเกือบเจ็ดแสนบาทนะครับ
เรื่องของเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น

บอกว่าเนื่องจากผู้ก่อเหตุ
คือถูกระงับการใช้งาน
เพราะมียอดค้างการจ่ายค่าโทรศัพท์มือถืออยู่

แต่ผู้ก่อเหตุยังไม่มีเงินชำระนะครับ
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะโวยวายภายในร้าน
แล้วก็โวยวายใส่ลูกค้ารวมถึงอารวาสคว่างปลาข้าวของตรงนี้นะฮะ
คือผู้ก่อเหตุ ได้มาขอให้คุณได้มาขอแบ่งชำระ
โดยบอกแบบนี้ครับบอกว่าผมต้องการที่จะให้เปิดสัญญาณให้ผมหน่อย

จากผมมีความจำเป็นที่ต้องใช้งานโทรศัพท์มือถือในการทำงาน
และผมจะจ่ายยอดทั้งหมดภายในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ผมขอความกรุณาด้วยนะครับ
ผมมียอดค้างชำระสองเดือนแต่จ่ายไปแล้วหนึ่งเดือน
แต่ว่าตอนนี้คือมันถูกปิดสัญญาณ

ถามว่าเงินในกระเป๋ามีไหมยังไม่มี
แต่ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็แจงเหตุผลไป
บอกว่าเหตุผลของคุณคือมันติดค้างจริง

ทีนี้ครับเขาก็เลยโอ้โหโมโหเลย

แล้วก็ท้ายที่สุดถูกจับไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะครับ
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาด้วยทำให้เสียทรัพย์
ก่อนดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป
ที่มีคนในห้างเขาเดินเข้าไปสำรวจความเสียหาย
นี่ฮะคลิปนี้เขาถ่ายไปเขาขนลุกไป
เขาบอกแบบนี้โอ้โหขนลุกเลยไอแพดนี้
โอ้โหโน้ตยี่สิบเหรอ?

นั่นแหละโน้ตยี่สิบเนี่ยมันกี่บาทแล้วเนี่ย
เครื่องนึงมันก็แบบราคาแบบสามสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างนี้ค่ะ นะครับเนี่ยแหละฮะ
ก็จริงนะติดค่าโทรศัพท์ไว้พันกว่าบาท
แต่ว่าค่าเสียหายของร้านของศูนย์เขาเนี่ย
หกแสนเจ็ด นะฮะก็ต้องดำเนินคดีแล้วก็อาจจะต้องชดใช้ต่อไปนะครับ